มีการวิจารณ์กันอย่างหนักหน่วงมากทีเดียวค่ะ
เป็นกระแสดราม่าที่หลายคนพูดถึงสำหรับละครเมียจำเป็น เออเมียจำเป็น จำเป็น

กับฉากที่นางเอกเขาถูกจับตัวไปแล้วก็ถูกผู้ร้ายเนี่ยข่มขืน
หลังจากนั้นเนี่ยพระเอกก็ทำท่าทีรับไม่ได้
เพราะคิดว่านางเอกเนี่ยถูกข่มขืน
โดยส่วนใหญ่มองว่าพระเอกใจร้ายจังเลยอะ
แล้วว่าควรเลิกผลิตฉากละครที่มีการข่มขืนแบบนี้ได้แล้ว
เพราะว่าคนอู่ไม่อินมีแฮชแท็กบอกข่มขืนหน้าจอพอกันที
หรืออะไรอย่างเงี้ยมันก็มีคำแฮชแท็กขึ้นมาอะไรอย่างเงี้ย ก็คือมีสองประเด็นคุณแม่คือละครเรื่องเนี้ยพี่ เรื่องเมียจำ ละครเรื่องอะไรเธอ เมีย
พระเอกเนี่ยตัวพระเอกน้องไม้เนี่ยเป็นมีฉากที่นางเอกเขาจะรอแบบพระเอกมากอดปลอบประโลมอะ
ปรากฏพระเอกกลัวตื่นตัวแบบเหมือนแบบ ไม่ต้องเข้าใกล้

คนก็เลยรู้สึกว่ามันสมควรหรือเปล่าอะไรอย่างนี้
ดูแล้วมันสะเทือนใจอย่างนี้นะ

ก็เลยมีแฮชแท็กเนี่ยเมียจำเป็นแบนเมียจำเป็นกับ
ฉากข่มขืนหน้าจอพอกันที

ก็ต้องระวังนะ